มีคุณยายวัย แปดสิบสาม นะคะ ถูกสุนัขรุมกัดจนเสียชีวิตนะคะ คุณพีรวัตร
พิษบูด้วยแล้วก็มีแม่ลูกอ่อนด้วย
เจ้าของบอกว่ายินดีรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหาย
ดูแลเรื่องค่าทำศพให้เพราะว่าศพของคุณยายเนี่ยก็นำไปสวดแล้ว

เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะคุณยายเคยถูกกัดมาแล้ว

คุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
คุณยายสูงอายุแล้วครับถูกสุนัขรุมกัดนะครับ
แล้วก็กัดเข้าไปบริเวณเส้นเลือดใหญ่ที่คอนะครับ
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับเจ้าของก็บอกว่ายินดีจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
ตำรวจภูธรขลุงจังหวัดจันทบุรีตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณหน้าบ้าน
นายทองอินโชติวันอายุหกสิบเจ็ดปี
ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่ที่ ห้า ตำบลตรอกนอง อำเภอขลุงนะครับ
เป็นจุดที่สุนัขพันธ์พิษบูเนี่ยพร้อมกับสุนัขพันธ์ไทยรวม สี่ ตัว
รุมกัดนางพรามโชติวันอายุ แปดสิบสาม ปี
จนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้ครับ
ขณะที่นางพรามนั้นเดินผ่านหน้าบ้านนายทองอินซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
จากนั้นสุนัขพันธ์พิษบูเนี่ยชื่อว่าเจ้าเป๊ปซี่
วิ่งออกมากัดนางพรามจนล้มลงก่อนที่สุนัขพันธ์ไทยอีกสามตัว
จะรุมกัดซ้ำจนผู้เสียชีวิตนะครับก็หมดสติจมกองเลือด
ตรวจสอบบาดแผลบริเวณลำคอพบว่าเส้นเลือดใหญ่นั้นขาด
แล้วก็มีแผลลักษณะคล้ายกับถูกกระชากด้วย
เจ้าของสุนัขบอกว่าขณะเตรียมคลุกข้าวให้กับสุนัข
ก็ออกไปทำธุระข้างนอกโดยไม่ได้ล่ามโซ่เอาไว้
จนกระทั่งกลับมาบ้านก็เลยรู้ว่าสุนัขไปรุมกัดนางพราม
และยืนยันนะครับว่าจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่าง
หลังจากนี้จะทำกรงขังแล้วก็ล่ามสุนัขเอาไว้
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกครับ
ด้านตำรวจนะครับพันธุ์ตำรวจเอกเชนรงค์ เหยือกเงิน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรขลุงบอกว่า
จากการสอบถามชาวบ้านระแวกใกล้เคียง
ก็รู้ว่าสุนัขนั้นมีพฤติกรรมคือชอบวิ่งไล่กัดคนที่ผ่านไปผ่านมา
ขณะที่ผู้เสียชีวิตนั้นชอบเดินถือไม้
อาจทำให้สุนัขเนี่ยรู้สึกหวาดระแวงก็เลยรุมกัด
เบื้องต้นแจ้งข้อหาเจ้าของสุนัขนะครับว่าปล่อยปละละเลยประมาท
ทำให้สัตว์เลี้ยงไปทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ในขณะที่นายโรเจอร์โลหันนันเลขาธิการสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทย
แนะนำการแก้ปัญหานะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียซ้ำรอย
ทุกฝ่ายนั้นควรจะมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบทั้งผู้เลี้ยงสุนัข
ก็ไม่ควรจะปล่อยสุนัขที่มีนิสัยดุร้ายตามที่สาธารณะ
ขณะที่หน่วยงานภาครัฐในท้องที่ควรให้ความรู้ความเข้าใจ
กับผู้เลี้ยงสุนัขทั้ง ห้า สายพันธุ์ที่ต้องอยู่ในการควบคุมเช่นเดียวกันนะครับ